คุณผู้ชมครับช่วงนี้เรามาตรวจสอบเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจ
รวมทั้งเรื่องของการลงทุนกันหน่อยนะครับวันนี้มากับทางด้านของคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
แล้วก็ท่านเป็นนั้นผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
สวัสดีครับคุณทัศนัยและผู้ชม ทางบ้านนะครับวันนี้ตลาดเมื่อวานเองเนี่ยนะครับก็ปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดคืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสอง จุดนะครับ
ก็กระแสการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยก็ยังเข้ามาที่ประเทศไทยและในภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานเองต่างชาติก็ยังซื้อ หุ้นไทยสุทธิอยู่ สองพัน กว่าล้านนะครับ ที่ไม่อยา
กระแสเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเอง
ก็ยังเข้าลงทุนในตลาดหุ้นไทย
และทำให้ตลาดหุ้นไทยเองปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ในปีนี้เองเราจะเห็นว่าเม็ดเงินจากต่างชาติเอง

อย่างที่คุณสุดารัฐเมื่อกี้ได้คุยกันก่อนหน้านะครับว่า
เม็ดเงินต่างชาติเนี่ยเข้าไทยมาต่อเนื่องเลย
เงินเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ครับ

แต่ว่าจริงเนี่ยพอมาเก็บตัวเลขดูเนี่ย

ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ
ฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยเป็นเหมือนกันหมด
ในอาเซียนเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะในอาเซียนเนี่ย
แต่ว่าเท่าที่เห็นเท่าที่เก็บข้อมูลได้เนี่ย
อาจจะมาเลอาจจะไม่ได้มีตัวเลขครบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆจะมา
ด้วยกับ ภาวะอัตราดอกเบี้ยต่ำทั่วโลก

สภาพคล่องมันล้นก็ต้องมาหาที่ลงนะ เอ๊ะทำไมดูเหมือนว่าประเทศไทยเอง
อาเซียนเองเนี่ยในในในมุมมองของ Fund Manager เนี่ยเอ๊ะทำไมถึงต่างชาติเขาถึงสนใจมาลงทุนในแถบภูมิภาคเรามากขึ้นครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเนี่ยอเมริกาเองเขาก็ลุ่มดอนนะ
ญี่ปุ่นเองก็เงินฝืดมา ใช่ โอ้โหเรื้อรังเป็น ทศวรรษ
ก็คือเป็นแบบว่า๑๐ปีทุกวันนี้เนี่ยยังใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบอยู่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิภาคไหนล่ะที่มันจะเด่นมาก
อ๋อ เอเชีย อ่า อาเซียนอืม เพราะงั้นก็ต้องมีเอเชีย และ ส่วนหนึ่ง sub ของ เอเชียก็มีอาเซียนก็ประเทศก็ประเทศในกลุ่มของเราอะค่ะที่
เปิดแบบเต็มตัว อ่าเปิดแบบเต็มตัวเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยทั้งนักลงทุนที่ลงทุนโดยตรงนะครับ
ของตลาดทุนไทยเองบริษัทที่จดทะเบียนเองเนี่ยก็ไปลงทุนในภูมิภาคมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ปตทธนาคารกรุงเทพนี่เองก็ไปเปิดสาขาอย่างเงี้ยนะครับ
คือว่าถ้าอยากจะลงทุนเองเนี่ยก็ลงได้มี มีบลเนี่ยที่อยาก จะเปิดให้มีแบบว่าพยายามดึงคนให้ไปลงทุนเอง ครับ อ่า
แต่ว่าการที่ลงทุนเองเนี่ยมันต้องแบบว่าศึกษาข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทางเราเนี่ยเห็นศักยภาพตรงนั้นเนี่ย ครับ
ช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาปลายเดือนมีนาเราก็เปิด กองทุนกองทุนหนึ่งคือ บัวหลวงหุ้นเอเชีย ครับอืม
ครับ อืม เราก็เลยนำเงินไปลงทุน ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็ตั้งแต่เดือนสามที่เราเปิดจนถึงปัจจุบันเนี้ย
ผลตอบแทนก็ถือว่าค่อนข้าง โอเคก็ก็สิบ เปอร์เซ็นต์ได้ ใช้ได้นะ อ๋อ สิบ
โอ้ระยะเวลาไม่กี่เดือนเองนะฮะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ทางกองทุนบัวหลวงเนี่ยเห็นอะไรในอาเซียน
แล้วก็การลงทุนของเราเนี่ยเรา pick up หุ้นเอง
หรือว่าเราไปฝากเขาลงทุนหรือไงครับ
นี่ก็คืออันนี้นี่คือเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะคะ
ก็คือกอง B อาเซียนของเราเนี่ย
คือเราเนี่ยคือวางแผนกันมาเนี่ย
ประมาณสองปีละก็คือว่าอยากจะลงทุนเนี่ยลงดู
ลงทุนตรงไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องบีบเงินเข้าไป
จะขายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยส่ง นักวิเคราะห์เรา

ละประเทศเอง ใช่ค่ะแล้วก็ไป company visit มาจนกระทั่งเรามั่นใจผ่านไปสองปีกว่า

เพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มแบบตัดสินใจว่า
จริงตำรามันเหมือนกันเหมือนลงทุนหุ้นไทยเลย
ครับแล้วก็ภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคที่มันมีความเป็นอยู่อะไรที่มันใกล้เคียงกับเราการ วิเค นะ
วัฒนธรรมต่างๆนานาใกล้เคียง
เราก็เลยลงทุนของเราเองก็คือลงโต
ก็คือลงทุนหุ้นเป็นรายตัว แล้วเราก็เข้าไป company visit อืม
ซึ่งก็เห็นผลแปลว่าเรามาถูกทางแล้วจริงๆแล้ว
การเป็นอยู่หรืออะไรเนี่ยของวัฒนธรรมของกลุ่มเนี้ย

และอย่างของแต่ละประเทศมีความแตกต่างความเด่น
ความเด่นในตัวหุ้นอะไรแตกต่างกันไหมครับ
อย่างว่าหุ้นไทยประเทศไทยเองเนี่ย
ของเรานี่ก็จะค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการต้อนรับขับสู้นะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม
Service ต่างๆโรงพยาบาลเอ๊ะแล้วแต่
แต่ละประเทศอื่นในรอบบ้านเรา
เขาเด่นเขาเก่งกันยังไงบ้างฮะ
จริงๆหลักๆธีมนะคะ ไม่ต่างกันเลย
หรือว่าในการที่จะมีรับนักท่องเที่ยว

ใช่ไหมคะ เพราะเรามีมีเอ่อเหมือนมีธรรมชาติที่สวยงาม อ่า

ตั้งแต่มีเลือกตั้งประธานาธิบดีมา
เริ่มมีรถไฟฟ้าเริ่มมีอะไร

ก็มีเอ่อรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ ที่เป็นสีหวานเย็น

สีรุ้งอะค่ะแล้วก็อย่างของฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ ก็คือเด่นๆเขาก็คือเหมือนกับด้วยความที่ภาษาอังกฤษเขาดี

ครับ ซึ่งตรงนี้นี่ก็มันเป็นจุดเด่นของแต่ละประเทศ

ซึ่งเราก็มองว่าเราก็เห็นตรงกันนะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือภูมิภาคนี้เนี่ย
เติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน
แล้วก็ต่างประเทศอื่นเขามองเราตาเป็นมันเลย
แต่ว่าถ้าอยากจะลงทุนทางอ้อม
หรือลงทุนผ่านตลาดทุนเนี่ยนะครับ
ก็ผ่านกองทุนรวมของบรจบัวหลวงได้นะครับ
ซึ่งก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี แล้วก็การบริหารจัดการก็เรียกได้ว่า
เลือกหุ้นได้อย่างดีทีเดียวครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเป็นเท่านี้ครับ
สวัสดีครับผม ขอบคุณทั้งสองท่าน
คุณผู้ชมครับนี่คือตัวเลือกหนึ่งที่เราสามารถไปลงทุนได้
ทั้งกองทุนทั้งหุ้นที่ไปลงทุนในอาเซียนให้ผลตอบแทนได้ดีเป็นกรอบเป็นการประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าช่วงนี้ดอกเบี้ยเงินฝากค่อนข้างต่ำเหลือเกินนะครับ